ไม่ธรรมดาอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะ
ช่วงนี้ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วค่ะสำหรับเทศกาลสงกรานนั่นเองนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูความสวยความปังของนางสงการนะคะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ
เปิดประเดิมเลยค่ะสำหรับนางสงกรานนางกิรินีเทวีนะคะ
ซุปตาเบอร์แรกของเราแต่งมาเต็มองค์ทรงเครื่องเลยค่ะ
ได้แก่น้องใบเฟิร์นพิมชนกนะจะสวยขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ส่งน้ำนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนำโดยคุณใบเฟิร์นพิมชนก ลือวิเศษไพบูลย์ ให้เกียรติมาเป็นนางสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โอ้โหงดงาม นี่แหละค่ะนางกิรินีเทวีนะคะ
ชื่อของนางสงกรานประจำปีนี้ค่ะโดยนางเอกสาวชื่อดังใบเฟิร์นพิมชนกนะคะ
ได้โอกาสกลับมาใส่ชุดไทยอีกครั้งในรอบสองปีคุณผู้ชม
ในฐานะนางสงกรานประจำปี สองพันห้า
รายละเอียดทุกอย่างถูกต้องสวยเป๊ะตามแบบตำนานเลยคุณผู้ชม
นางสงกรานปีนี้จะมีเครื่องหัวทรงพาหุรัฐทัศน์ดอกมณฑา
สวมใส่อาพรแก้วมรกฏค่ะ
หัดขวาของนางสงกรานจะทรงขอ
ส่วนพระหัดซ้ายจะทรงปืนค่ะ
เดินมานำขบวนแห่มาสุดอลังการแบบนี้เลยนะคะ
และเครื่องทรงชุดนี้ค่ะตั้งแต่หัวจะหลดเท้าคุณผู้ชม

สิริรวมมูลค่าทั้งหมดสองล้านบาท
โอ้โหปังใบเฟิร์นบอกว่าโอ้โห
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเป็นปลื้มสุดเลยค่ะ
ที่ได้กลับมาอยู่ในชุดไทยที่สวยงามขนาดนี้
แล้วก็ดีใจด้วยที่ปีนี้คนไทยจะได้กลับมาสัมผัส
กับกลิ่นอายเทศกาลสงกรานอีกครั้งค่ะ
รู้สึกว่าตั้งใจเรียบร้อยมากเลยค่ะ

เครื่องประดับก็คืออาจารย์ทำใหม่หมดเลยให้เป็นสีมรกฏเข้ากับปีนี้
หนูก็รู้สึกว่าโอ้นี่โชคดีมากเป็นเกียรติมาก
ก็เลยจะมีความแบบ ฮึบนิดนึงค่ะ
ส่วนเทศกาลสงกรานปีนี้คุณผู้ชมขาใบเฟิร์นบอกว่า
ขอใช้เวลาช่วงหยุดยาวในการพักผ่อนดูแลตัวเองหน่อยแล้วกัน
หลังจากที่ลุยงานหนักติดต่อกันมาหลายต่อหลายเดือนค่ะ
แล้วก็ช่วงหลังสงกรานค่ะสาวสวยคนนี้พร้อมลุยงานละครต่อ

ใครที่คิดถึงละครของเจ้าตัวนะคะบอกเลยว่ามีเฮแน่นอนค่ะ
เพราะว่าตกปากรับคำละครเรื่องใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ละครคาดว่าจะเปิดเดือนเก้าค่ะ อ๋อ ก็จะได้พักอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะจะได้หยุดบ้างแต่ว่าก็ก็เต็มตลอดเลยค่ะ ยังรับค่ะซึ่ง แต่ละครก็ยังรับแหละ
ไม่ได้แบบคิวยาวสองปีไปไหนทุกคนชอบบอกว่าคนคิวยาวสองปีแล้วไม่ติดต่อละครติดต่อมาได้นะคะตอนนี้ทั้งหมดจากเดือนเก้าที่ถ่ายล็อตนี้ไปก็ยังยังว่างอยู่ อื มค่ะ โอ้โฮ ค่ะ อ่า ยังว่างอยู่นะขนาดบอกว่างานเยอะแต่ก็ยัง ว่างอยู่นะแหม เก่งจริงๆเลยสำหรับสาวคนนี้ส่วนเทศกาลสงกรานต์ เราอาจจะไม่ได้เล่นน้ำสนุกสนานเหมือนปีก่อนๆที่ผ่านมาคุณผู้ชม อืม ค่ะ อืม

ที่สำคัญอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะ